สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะก็ออกมายืนยันเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องนะคะ
ที่ไทยจะเจอกับจีนสองมิถุนายนนี้บอกว่าตอนนี้นะคะคืบหน้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือจากแฟนบอลด้วยนะคะว่าอย่าทำลายสิ่งของในสนามค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายสุภสินลีลาริสค่ะอุปนายกฝ่ายจัดการแข่งขันของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะภายหลังการประชุมร่วมกับฝ่ายจัดการแข่งขัน
ที่มีตัวแทนจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บริษัทแพลนบีมีเดียจำกัดมหาชน
รวมถึงฝ่ายรักษาความปลอดภัยค่ะว่าเกมอุ่นเครื่องที่ไทยจะเจอกับจีน สอง มิถุนายนนี้มีความพร้อมเกือบจะทุกด้านแล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะสมาคมก็ขอความร่วมมือจากแฟนบอลที่เข้ามาในสนาม
ให้ช่วยกันรักษาทรัพย์สินไม่ทำลายสิ่งของเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สิบหก
ที่แข่งขันกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ รวมถึงการใช้คำพูดต่างๆที่ไม่สุภาพด้วย
ซึ่งทางสมาคมก็บอกว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ซึ่งเกมอุ่นเครื่องที่ไทยจะเจอกับจีนนะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดมาจากสนามราชมังคลากีฬาสถานเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนะคะ
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเกมการแข่งขันเริ่ม สิบแปด เข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาเกมการแข่งขันเริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ